มีเรื่องสลดค่ะเกิดขึ้นโดยมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะ

ที่แขนที่ขาเหมือนกับถูกของมีคมกรีดเป็นแผลเวอะหวะเลยค่ะ
แล้วผู้หญิงคนนี้อายุแค่สิบแปดปีตาบอดสองข้างนะคะ
พิการทางสมองนะคะแล้วก็เป็นใบ้พูดไม่ได้นะคะ
แต่ถูกทำร้ายร่างกายจนเป็นแผลแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าคุณแม่ของผู้หญิงคนนี้ของเด็กผู้หญิงอายุสิบแปดคนนี้
ไปฝากให้คนเลี้ยงครับแล้วคนที่เลี้ยงดูเขาบอกว่า
เขาก็ติดธุระปกติเขาก็เลี้ยงดูไม่เคยมีปัญหาอะไร
แต่วันนั้นเนี่ยมีเด็กผู้ชายอายุสิบสองปีมาดูแลแทน
แล้วผู้หญิงอายุสิบแปดคนนี้ที่ตาบอดแล้วก็เป็นใบ้
ไม่ยอมกินข้าวเด็กผู้ชายอายุสิบสองก็เลยโมโห
ที่ฝากให้ดูนะ แล้วก็เลยทำร้ายแบบนี้
สาเหตุแค่ว่าเขาไม่ยอมกินข้าวโมโหแล้วก็ไปกรีดแขนเขาอะค่ะ
แล้วเขาตาบอดด้วย เป็นใบ้ด้วยพิการทางสมองด้วย
จะไปร้องไปโอดไปโอยไปบอกอะไรใครอะ
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ใครที่ได้เข้าไปดูภาพแล้วก็เห็นบาดแผล

วิพากษ์วิจารณ์ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ

อยู่ในห้องเช่าในซอยสายลวดสี่
ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
คุณแม่ของผู้บาดเจ็บคนนี้เนี่ยบอกว่า

อยู่กับลูกสาวพิการกันสองคนนะคะ

วันละสามร้อยโอ้โหคุณผู้ชมดูแผล
เขารับจ้างดูแลวันละสามร้อยบาท
หลังเลิกงานก็ไปรับลูกสาวกลับบ้านตามปกติ
แต่พอไปรับแล้วเห็นแผลแบบนี้คุณผู้ชม
กรีดด้วยของมีคมที่ขาด้านขวา
แผลเวอะหวะเลยนะคะที่แขนด้วยนะคะ
ก็เลยไปถามเพื่อนบ้านที่ไปจ้างดูแลเนี่ย

เพื่อนบ้านก็บอกว่ามีเด็กผู้ชายอายุ๑๒

โมโหเลยเอามีดมา
แล้วก็กรีดแขนกรีดขา
จนเป็นแผลอย่างที่เห็นนะคะ

คุณแม่ก็บอกว่ายังไม่ได้พาลูกสาวไปทำแผลนะคะ
วันรุ่งขึ้นญาติมาเห็นแผล
แล้วก็พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ
คุณหมอเนี่ยเย็บแผลนะคุณผู้ชม
เฉพาะที่แขนขวานะสามสิบเข็ม
ที่ขาขวาอีกอะค่ะอีกยี่สิบเข็มรวมแล้วห้าสิบเข็มอะค่ะ
วันนั้นน่ะ มันหกโมงเย็นแล้ว
คุณแม่กลับบ้านสองยามทำงานกับสองยาม
พี่เลี้ยงเนี่ยเข้ามาแม่ของคือเด็กผู้ชายที่ดูแลน้องเนี่ย
เขาบอกว่าเจ๊ตังนี่เลยมีเรื่องอะไรคุณแม่ก็ตกใจมีเรื่องอะไร
เขาก็ด่าเด็กของเขาว่ามาทำร้ายเจ้าหนี้แม่เขา มันจะเป็นลมอะเราเพิ่งกลับมา

พี่รัฐไม่กินข้าว
ใช้ตะปูกรีดขาพอใช้ตะปูเราก็หมดแรงแล้วทำไมถึงทำแบบนี้
บอกพี่รัฐไม่กินข้าวแล้วแทนเนี่ยคุณแม่ไม่เห็น
หลัง พอเห็นแขนนี้มันก็ทำอะไร
กินข้าวแต่ทุกทีอยู่กับเขาพี่ไม่กินข้าวเขาก็ไม่เคย
โอ้โหน่าสงสารมากนะคะถูกกรีดแขนกรีดขาแล้วน้องพูดก็ไม่ได้จะบอกอะไร
ก็ไม่ได้ แล้วก็ตาบอดสองข้างด้วย ทีนี้ค่ะเจ้าของบ้านที่รับดูแล
น้องผู้หญิงอายุสิบแปดคนนี้นะคะ เจ้าของบ้านคนนี้เป็นผู้หญิงอายุเจ็ดสิบแปดปีละ ครับ
ก็บอกว่าทุกวันจะมีลูกสะพ้ายเป็นคนดูแล ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาอะไร
แต่วันเกิดเหตุลูกสะพ้ายไปทำธุระนอกบ้าน
ก็เลยปล่อยให้น้องผู้หญิงอายุสิบแปดปีคนนี้ นอนพักอยู่ในห้อง
กระทั่งลูกสะพ้ายกลับมาในตอนเย็นถึงจะมารู้ว่าน้องผู้หญิงอายุสิบแปดปีคนนี้
ถูกมีดกรีดแขนกรีดขาแล้วก็เพิ่งมารู้ว่าเด็กผู้ชายอายุสิบสองปีที่ก่อเหตุ
ก็คือหลานชายอะค่ะ หลานชายเป็นคนก่อเหตุนี้ค่ะ ครับและและคุณคุณยายรู้ตอน วันนั้นคุณป้าอยู่ตรงไหนครับ ตรงนี้ และน้องน้องรัฐเขาเขาเป็นยังไงครับถึงโดนกรีดแขน ตรงนี้ น้องรัฐเขาอยู่ในห้องนู้น มันก็ไกลกันนั่นแหละ ตอนระหว่างที่ทำอะ ย่าก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ครับ อืม ป้าไม่รู้ คุณยาย
เขามาฝากเลี้ยงนานยังครับ เขามาฝากที่แรกเขาก็ฝากแต่ไม่ได้ฝากกับย่าหรอกนะ เขาฝากกับเจ้าของห้องแต่เขาก็บอกว่า เดี๋ยวก็มาบ้างไม่มาบ้างนะ อืม
เขาก็จะไม่ฝากแล้วเขาจะไปให้พ่อเขาเลี้ยง
ครับ และและคุณคุณยายรู้ตอนไหนครับว่าน้องรัฐถูกกรีดแขนนะ อืม
มารู้เอาตอน ตอนมืดแล้ว
เขาเป็นยังไงครับถึงโดนกรีดแขน
น้องรัฐเขาอยู่ในห้องนู้น ครับ

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมทีมข่าวของเราก็ไปถามเด็กผู้ชายอายุสิบสองปี

ว่าเป็นคนใช้มีดกรีดเด็กผู้หญิงอายุสิบแปดปีจริง
เพราะว่าเขาไม่ยอมกินข้าวเหตุผลแค่นี้เลย
ก็เลยโมโหมีดที่ใช้เนี่ยเป็นมีดทำครัวนะคะ
เอามากรีดแขนกรีดขา
ตอนที่นักข่าวของเราไปคุยกับเด็กผู้ชายอายุสิบสองปีคนนี้

วันนั้นเราเป็นคนได้ทำน้องรัฐไหม?

เขาไม่ยอมกินข้าว เราก็เลยโมโห แล้วเราเราใช้อะไร
เราเราทำไมถึงทำโมโหหรือว่าอะไร
โมโหค่ะ โอ้ โมโห

เด็กที่ก่อเหตุบอกมีดเล็ก

คือมีดเล่มแค่นี้ฆ่าคนตายได้นะ
แต่ปัญหาคือคนก่อเหตุก็เด็กอะ

คือจะว่าไปอายุสิบสองนี่ก็
มันก็ไม่ได้ถือว่าเล็กจนไม่รู้ความนะ
มันก็รู้แหละว่าอะไรผิดอะไรถูก
อันนี้มีดเป็นของมีคมเอาไปกรีดชาวบ้านเขาไม่ได้อย่างนี้
ตำรวจจับเป็นยังไงเนี่ยเด็กอายุสิบสองเนี่ยรู้แล้ว

ซึ่งพ่อแม่ต้องช่วยนะเด็กอายุสิบสองคนนี้ต้องช่วยนะ

แต่ว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยยังไงผู้เสียหายเขาก็ต้องแจ้งความครับ
มันก็ต้องมีการดำเนินคดีนะคะถึงแม้ว่าคนก่อเหตุจะเป็นเด็กผู้ชายอายุแค่สิบสองก็ตาม
ก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพเมืองสมุทรปราการนะคะ
แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานรัฐนะคะ
ให้ช่วยพาผู้หญิงอายุสิบแปดปีที่เป็นผู้ถูกกระทำคนนี้ค่ะ
ตาบอดเป็นใบ้พิการทางสมองแล้วก็ถูกมีดกรีดตามแขนขาเนี่ยนะคะ
ก็ให้หน่วยงานรัฐช่วยเหลือ
เพราะว่าแม่บอกว่าคือทุกวันนี้ตัวแม่เองเนี่ย
มีรายได้จากการรับจ้างทั่วไปวันละเจ็ดร้อยบาทเองค่ะ
แล้วคุณแม่ไม่มีเวลาดูแลลูกสาวใช่ไหม
ก็ต้องไปจ้างเพื่อนบ้านดูแลค่าจ้างก็วันละสามร้อยแล้ว
รายได้วันหนึ่งจะเหลือเท่าไหร่เหลือวันละสี่ร้อย

อีกเดือนละสองพันแล้วเงินจะไปเหลืออะไรอะไรอย่างนี้
น้องคนนี้น่าเป็นห่วงแต่เด็กสิบสองนี่ก็น่าห่วง
ถ้าพ่อแม่ไม่พาไปดูแลดีเนี่ยอนาคตเติบโตมาไม่รู้เป็นยังไง
เพราะดูแลอารมณ์ร้ายมากนะครับ